แต่ถ้าพบช่วยแจ้งตำรวจด้วยนะคะ

หูยตระเวนไปกินข้าวกินอาหารกินเบียร์ที่ร้านที่ชนบุรี อ่า
โดนไปสามร้านพี่อุ๋ย ร้านละไม่ต่ำกว่าห้าร้อยเลยสักร้านเดียว เหรอ
ร้านนี้เท่าไหร่เนี่ย ร้านนี้แปดร้อยยี่สิบอีกร้านหนึ่งโดนเป็นพันเลยค่ะ

ต้มยำทะเลยำทะเลข้าวเปล่าเกาเหลาโฟทะเลเนื้อทอดกระเทียมน้ำแข็ง อ่า
ลีโอช้างโกโก้เย็นเขากินแปลกเหมือนกันนะคะ
เอออ่ามีร้านไหนอีก มีอีก
อันนี้ มีสามร้านอะ
นี่ร้านที่สอง เพราะว่าโดนไล่เดือนกันไปเลย
คือผู้ชายคนนี้อ้างตัวเป็นทหารค่ะ อายุประมาณ สี่สิบ ปี อันนี้อีกร้านหนึ่งนี่
นี่ร้านที่สี่เลยเหรอ กินเอาร้านที่สี่เลยเหรอสรุป เอ่ออะไรเนี่ย เจ็ดร้อย
บาท เนื้อก้อยเนื้อขมใส่เลือด ตับหวาน ใช่ไหม อ่า อ่า
ตับหวานแล้วอะไรอีก น้ำตกเนื้อข้าวเหนียวเบียร์สิง ช้าง ไก่อบโอ่ง แข็ง โอ้ย
นี่แม่มีไก่อบโอ่งด้วย แม่กินอย่างอิ่มเลยนะเราอะ
เหนียวเหนียวด้วยนะเหนียว มีอีกไหมมีอีกไหม อันนี้ อันนี้มีคอหมูย่างชอบกิน ร้านที่สาม
คอหมูย่างน้ำแข็งเบียร์สิงสามนะ อ่า
แล้วก็มียำ อ่านไม่ออกมีก้อยเนื้อมียำมีลาบปลาหมึกมีข้าวสวย นี่
คอหมูย่างกินสองจ้ะ โอ้โหพันหกสิบห้าบาทใช่ไหม นี่เขากินกี่คนเนี่ย อ๋อ

หมดหรือยัง อ่า เต็มโต๊ะเลยมีอีกไหมคะเนี่ย
เอาเป็นว่าก็เนี่ยที่ที่ได้บินมาแล้วเห็นมาเนี่ยที่เจ้าของร้านเขาร้องมาก็มีอยู่สามสี่ร้านตรงนี้ใช่ไหม
ย่านพัทยาโดนกันตรึมเลยค่ะแต่งตัวภูมิฐานดูดีอายุสี่สิบปีบอกผมเป็นทหารทำหน้าที่ติดตามสส.
นี่แต่งตัวดูดีป่ะ โอ้โหห้อยทรงห้อยสร้อยใส่แว่นดำกางเกงยีนแจ็คเก็ตสีดำ
ไปไหนต้องมีช้างตลอดใช่ไหมคนนี้ เป็นคนรักสัตว์เหรอ
เสือก็มาสิงก็มี ก็มาครบนี่ข้างหลังเสื้อเขียนอะไรอะ แม่
ผู้ติดตามสอสอเลยคนนี้เหรอ เขาบอกว่าเป็นผู้ติดตามสอสอมาร้านอาหารตามสั่ง
ตอนแรกก็ดูปกติ เปิดป๊อกเข้าไปเลยใช่ไหมรัชพร
ไม่รู้ค่ะ ไม่สันทัด

คือแรกก็ดูปกติ หลังเจ้าของร้านบอกดูมีพิรุษนะ
ดูลุกลี้ลุกลนแล้วก็ทำเป็นคุยโทรศัพท์ตลอดเวลา
บอกเออเดี๋ยวมีเพื่อนจะมากินด้วย

ไม่รู้ไปเลยไปแล้วไปแล้ว
โทรศัพท์ด้วยนี่เห็นไหมอ่านี่นี่นี่

ไม่จ่ายค่าอาหารแม้แต่บาทเดียว

ร้านก็มีคนเดียวด้วยนะไม่ได้มีคนเยอะด้วยนะ
โอ้โห อุตส่าห์เปิดพัดลมให้นะเนี่ยบริการอย่างดี

ร้านที่สอง ยี่สิบแปด สิงหาคมค่ะ
เป็นร้านอาหารซอยข้างปรายศนีย์สาขาชัยพฤกษ์ที่ตำบลหนองปลือ

อ่า อุ้ยกินเหลือด้วยอะ

เหลือเยอะด้วยนะ แล้วเหลือเต็มถ้วยอะ

เดี๋ยวไปนับรับที่หน้าปากซอยแป๊บนึง

ก็ไปสิคะแต่เขาเขา

เดี๋ยวผมขอฝากมือถือกับบุหรี่ไว้ที่โต๊ะก่อนนะเดี๋ยวไปรับเพื่อนที่ปากซอย

จากมิถุนาไปสิงหาจากสิงหามากันยายนวันที่ยี่สิบ

ตัวเดิมตัวเดียวตัวดัง

นี่ร้านยำนะคะที่ซอยเขาตาโลมาแบบเหนือเมฆด้วยร้านนี้
แต่งตัวดีบอกเป็นทหารค่ายหนึ่งเหมือนเดิมเลยพอดีนัดเพื่อนมาคุยธุระ
สั่งอาหารสั่งเบียร์เต็มโต๊ะเลยนะคะนั่งอยู่สองชั่วโมง

มาจริงผ่านไปครึ่งชั่วโมงค่ะผู้ชายคนนี้ก็หายตัวไปทิ้งเพื่อนไว้
ยุ่งแล้วยุ่งแล้ว
เออหายไปเลย ทิ้งเพื่อนไว้
พนักงานก็ไปถามเพื่อนเพื่อนว่าไงรู้ป่ะ

ไม่ไม่รู้จักกัน

แล้วคุณไม่รู้จักกันแล้วคุณมานั่งกินข้าวโต๊ะเดียวกันได้ไง
เขาบอกอ๋อคือผมได้รับการติดต่อให้มาคุยที่ร้านเพื่อไปทำม่านบ้านเจ้านาย

สามคนที่นั่งที่โต๊ะก็ยังงงอยู่

และนี่ไปดูกล้องวงจรปิดขี่มอเตอร์ไซค์ หายไปเลยค่ะ โอ้โห
คือสองคนนั้นเนี่ยมานั่งโต๊ะเดียวกันจริง

เพราะเขาได้รับติดต่อว่าจะให้ให้ทำม่านให้บ้านเจ้านาย

โอ้โหไอ้คนนี้ก็เลยเหมือนกับทำทีเหมือนกับว่า

เหมือนกับว่ามีเพื่อนมาจริงแต่ตัวเองชิ่งเลย

ไล่เลี่ยกันมีเจ้าของร้านอาหารอีสานซอยชัยพฤกษ์เหมือนกัน
โพสต์เตือนภัยบอกถูกมิจฉาชีพหลอกกินฟรี
เราไปถามเจ้าของร้านเลยบอกคนไหนคนไหน

นี่อันนี้อีกร้านหนึ่งใช่ไหม
อันนี้ใส่หมวกอันนี้ใส่หมวกยกมือไหว้
อันนี้ไม่ได้ใส่แจ็คเก็ตตัวดังตัวเก่งแล้วนะ

คนเดียวกันเขาบอกดูหน้าแล้วคนเดียวกันเดี๋ยวเทียบหน้าได้ไหมคะ

โอ้โห เออ
ภาพเมื่อกี้ภาพที่เป็นนั่งที่ซูมอะที่เป็นนั่งโต๊ะไม้อะ

อันนี้เจ้าของร้านต่างเนี่ยเขาร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชน

ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ได้ทำแบบนั้นคุณไม่ได้เป็นอย่างที่เขาอะไร

ว่าเข้าใจผิดอะไรยังไงก็ว่ากันมา
ลองฟังเสียงเจ้าของร้านเขาระบายความอัดอั้นหน่อยสิ
คนนี้คือใช่เลย ใช่ เอาแว่นตาไว้ข้างหลัง ใช่ ใช่ ก็คือลักษณะแบบนี้เลย วันนั้นวันนั้นพี่เสียเงินไปกี่
วันนั้นน่ะประมาณถ้าในบินน่ะมันยังเขียนไม่ครบแต่ว่าประมาณเกือบแปดร้อยอะพี่อ้างตัวว่าเป็นทหารค่ายนั้นค่ายนี้รู้จักยศใหญ่ๆก็เลยงงว่า เขาจะคุย
เขาก็คุยตามภาษาของเขาแต่เขาขับมอเตอร์ไซค์มา แต่เราก็ไม่ได้อะไรก็คิดว่าเขาเป็นลูกค้าคนหนึ่งอะพี่ฝากตำรวจให้แบบติดตามกรณีอย่างเงี้ยมัน มันไม่
คุณผู้ชมบอกว่า นี่เคยเป็นข่าวมาหลายปีก่อนแล้วนะคนนี้คนเดิมเลยอะ ครับ

นี่จนเขาถามว่าเอ๊ะอันนี้ข่าวเก่าคนเก่าหรือยังไงกันแน่
อันนี้คือถ้าดูจากวงจรปิดคือปีนี้นะคะมิถุนา กัญญาสิงหาเนี่ย
ก็ถ้าคุณคิดว่าเออมันไม่ใช่หรอก
เข้าใจผิดอะไรคุณก็ต้องรีบออกมาพบเจ้าหน้าที่เขา ใช่
มามาหาผู้เสียหายเขาว่าเออมันยังไงกันนะครับ
หรือถ้าเกิดใช่จริงตำรวจก็ต้องจัดการนะ

ยังไงแต่ละร้านก็ระวังกันหน่อยนะฮะ